กระบวนการกว่าที่จะไปควบคุมตัวครูปรีชาเนี่ย
ที่โรงเรียนเทพมงคลรังศรีจังหวัดกาญจนบุรี
ผู้สื่อข่าวไปรอกันตั้งแต่เช้า
คือบรรยากาศมันมันนะคะ

คือตอนเช้าเนี่ยครูปรีชาไปทำบุญก่อน
แล้วครูปรีชาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า

ฝันถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหา
ก็ไปบวกกับเมื่อคืนก่อนก็ฝันดีเหมือนกัน
สระผมตัดผมทรงใหม่ฝันดีมาสองคืนเลย
ครูปรีชาก็มั่นอกมั่นใจว่าไม่มีอะไร

เพราะว่าให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่

ตอนเช้าทางพนักงานสอบสวนทางเจ้าหน้าที่ของกองบังคับการ

ไปถามก่อนว่าครูปรีชาสอนถึงกี่โมง

ไม่เป็นไรสอนไปก่อนยังมีเวลาพอพักกลางวันลงมาเท่านั้นล่ะ
ตอนลงมาครูปรีชายังไม่รู้เลยว่าถูกออกหมายจับ
ทั้งที่ออกมาในโลกโซเชียลในอะไรแล้วนะ
ครูปีชาก็ถามสื่อว่าไหนล่ะไหนล่ะมีแต่ข่าวในโซเชียล

ขึ้นรถไปกับนักข่าวพูดไม่ทันขาดคำ
โอ้โหเจ้าหน้าที่กองปราบมาล้อมรถเอาไว้เลย แต่วันนี้
นักข่าวไปรอตั้งแต่เช้านะที่บ้านไปตามตั้งแต่เช้าเลย
ถูกล้อมรถแล้วก็เอาตัวขึ้นรถไป
กับรถของพนักงานสอบสวนของกองบังคับการปราบปราม

ตอนแรกครูปรีชาก็นั่งรถไปเหมือนกับไปกับนักข่าวอะค่ะ ครับ
รถยังไม่ทันขยับเลย เจ้าหน้าที่ก็มาล้อมรถเอาไว้แล้ว
ไปไม่ได้นะ ไปขึ้นรถของเจ้าหน้าที่ดีกว่านะ
คือตอนที่ลงมาตอนพักเที่ยงเนี่ย
แล้วครูบอกว่าเดี๋ยวจะขอไปกินข้าวเที่ยงก่อนด้วยเนี่ย

เหมือนกับมีนัดเอาไว้ว่าจะไปให้สัมภาษณ์สื่อที่หนึ่ง
เพราะฉะนั้นลงมาก็เลยขึ้นรถของสื่อเลย
แต่ตำรวจบอกไม่ได้ตอนนี้คุณถูกออกหมายจับแล้ว

ครูปรีชาสีหน้าก็ตกใจนะคะ ครับ
แล้วก็มีการโทรศัพท์ตลอดเวลา
คาดว่าน่าจะเป็นการโทรศัพท์หาทนายความ
หรือว่าปรึกษาเรื่องของกระบวนการขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ยค่ะ
สื่อมวลชนเยอะมากจริง
สารอนุมัติหมายจับครูปรีชาตอน สิบเอ็ดโมงครึ่ง

เนี่ยค่ะขึ้นรถของทางกองปราบไปแล้ว
ตำรวจกองปราบเขาขึ้นไปถามถึงห้องเรียนเลย
ให้ครูสอนไปก่อนจนพักกลางวันครูเดินลงมา
ตอนเดินลงมาครูยังยิ้มแย้มอยู่เลยค่ะ
บอกว่ายังไม่เห็นหมายจับจริงเลยนะ
ผู้สื่อข่าวคนไหนมีหมายจับเอามาดูหน่อย

อันนี้คือก่อนอันนี้ก่อน

เพราะเชื่อว่าครูน่าจะได้ข่าวแล้วล่ะ
ว่าสารอนุมัติออกหมายจับครูปรีชาและเจ๊บ้าบินแล้ว
เนี่ยค่ะก็ไล่เรียงมา
พอขึ้นรถของเจ้าหน้าที่กองปราบ
เจ้าหน้าที่กองปราบก็ให้ครูนั่งอยู่ในรถก่อนนะคะ ครับ
นั่งอยู่ในรถก่อนเป็นรถฟอร์ดสีดำ

ก็มีเจ้าหน้าที่ของกองปราบไปตรวจค้น
ในห้องทำงานของครูปรีชาด้วย ครับ

ครูปรีชาก็นั่งข้างหลังเจ้าหน้าที่ก็นั่งล้อมอยู่ในรถ
ช่วงที่ตรวจค้นนี่ครูปรีชาไม่ได้ขึ้นไปนะฮะ

ก็มีทางผอโรงเรียนที่มานำตำรวจเข้าไปตรวจค้นนะครับ
ทีนี้เนี่ยหลังจากการตรวจค้นห้องทำงานของครูปรีชา
รถของทางกองปราบขับออกไป
ตอนแรกเนี่ยเรานึกว่าจะมาที่กองบังคับการปราบรามโดยทันที อ่า
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไปที่บ้านของครูปรีชาก่อนนะคะ ครับ
ไปที่บ้านพักของครูปรีชาก่อน
เพราะต้องการที่จะไปตรวจค้นภายในบ้าน

ซึ่งเป็นหลักฐานที่น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีใช้
เวลาอยู่โอ้โหผู้สื่อข่าวเราอยู่ในพื้นที่บอกเป็นชั่วโมงนะคะครับ
อยู่ในบ้านของครูปรีชาเนี่ยมีญาติของครูปรีชาอยู่ด้วย
และครูปรีชาเองก็เป็นคนนำพนักงานสอบสวน
เป็นคนนำเจ้าหน้าที่ของกองบังคับการปราบราม
เดินหาหลักฐานอยู่ภายในบ้าน ครับ
ครูปรีชาก็สีหน้าเคร่งเครียด
ก็ไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรกับสื่อมวลชนเพิ่มเติมมากนัก
ระหว่างที่อยู่ในการควบคุมตัวของทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ก็ตรวจค้นในบ้านพักเสร็จเรียบร้อย
หลังจากนั้นก็นำตัวครูปรีชามาที่กองบังคับการปราบปรามเมื่อช่วงเย็น
พอมาถึงก็อยู่ในขั้นตอนของการสอบสวน
มีการแยกสอบนะคะระหว่างครูปรีชากับเจ๊บ้าบินหรือนางรัตนาพร

เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็คือคัดค้านการประกันตัว
เพราะเกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
แต่ทางทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายของครูปรีชาทั้งฝ่ายของเจ๊บ้าบิน
เตรียมพร้อมในการขอประกันตัว
ตามรายงานข่าวบอกว่าครูปรีชาก็จะใช้หน้าที่การงานนะคะ
เป็นครูข้าราชการ สี่แปด จะใช้ตำแหน่งในการประกันตัว
ในส่วนของเจ๊บ้าบินก็เตรียมหลักทรัพย์เป็นเงิน

แต่จนถึงเวลานี้ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ประกันตัวหรือเปล่า
คือถ้าตัดภาพกลับไปในช่วงก่อนที่ตำรวจกองปราบ
จะไปหาครูปรีชาที่โรงเรียนเนี่ยนะ
แล้วนักข่าวไปรอที่บ้านตอนเช้าเนี่ย
ก็เหมือนกับกระแสข่าวทุกวันนะคุณเขียนมาสอน
มีข่าวมาตลอดว่าตำรวจจะขอออกหมายจับ
หนึ่งในคนที่ถูกออกหมายจับคือครูปรีชา

ครูยืนยันว่าซื้อสลากมาจริง
และถ้าถูกออกหมายจับยังไงในวันนี้เนี่ย
หรือจะถูกแจ้งข้อหาอะไรก็แล้วแต่

ขั้นพื้นฐานของกระบวนการที่พนักงานสอบสวน

ยังต้องไปต่อชั้นอายการจนไปถึงศาลนั่นแหละ

นี่คือเสียงสุดท้ายที่เราได้ยินครูสัมภาษณ์ในวันนี้นะ

ถามว่ากังวลใจไหมนะครับ

จริงน่าจะเป็นหมายเรียกมากกว่านะครับ

ถ้าหมายจับเนี่ยครูไม่ได้หลบหนีไปไหน
ถ้าไม่ลบหนีเนี่ยก็คือต้องใช้หมายเรียกนะครับ
แต่วันนี้ผมไปทำงานนะครับ

ครับ ฉันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ

จะให้ทิ้งนักเรียนมาดูก็ติดตรงนี้แหละครับ

นี่คือเสียงสัมภาษณ์สุดท้าย

เพราะว่าหลังจากให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้
ก็ถูกควบคุมตัวค่ะก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร
ว่าหลังจากให้สัมภาษณ์ก็เนี่ยค่ะเราเห็นบรรยากาศก็ยังไปทำบุญอยู่ ไปที่ศาลหลักเมือง อ่านะฮะ ใช่ค่ะ ศาลหลักเมืองกาญจนบุรีก็ขอพรเอาฤกษ์เอาชัย หลังจากนั้นก็ไปโรงเรียน ครับ ใช่
คือมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วครูปีชาถูกแจ้งข้อหาแบบนี้เนี่ย

คือล่าสุดทางนายสมศักดิ์ดนประสิทธิ์
ซึ่งปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการคุรุษภานะครับ
บอกว่ากรณีของนายปรีชาที่ถูกออกหมายจับคดีหวยสามสิบล้าน
ขณะนี้ถือว่านายปรีชายังไม่มีโทษนะฮะ

แต่เมื่อปรากฏเป็นข่าวแล้วก็สังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแบบนี้
ก็อาจนำไปสู่ความเสื่อมเสียของวิชาชีพครู
เพราะฉะนั้นวันที่สองมีนาคมนี้วันศุกร์นี้นะฮะ

เลขาธิการคุรุษภาจะหารือกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายของกระทรวงนะครับ
เพื่อรวบรวมข้อมูลความผิดที่นายปรีชาถูกกล่าวหา
ว่าอยู่ในข่ายการประพฤติผิดจัญญาบันของวิชาชีพครูหรือไม่
ถ้าเข้าข่ายนะครับก็ต้องใช้อำนาจของเลขาธิการคุรุษภา
ตั้งคณะกรรมการสืบข้อเท็จจริงนะฮะ
ส่วนทางผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตแปด
ต้นสังกัดโรงเรียนของครูปรีชานะครับ
นายจตุรงสุขแก้ว บอกว่าถ้าเป็นกรณีครูถูกออกหมายจับหรือจับกลุ่ม
ถ้าเป็นคดีที่เกี่ยวกับสวัสดิภาพของเด็กนักเรียนนะ
แบบนี้ต้องถูกพักงานชั่วคราวทันที

จะต้องพักงานไหมหรือว่าจะอะไรยังไง
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวในส่วนของครูปรีชานะคะ